ราวแปลกเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
พูดถึงของคนที่ชอบสะสมอะไรหน่อยไหม
ผมเนี่ยนะชอบที่จะสะสมในเรื่องของ

เสื้อก็มีรองทงรองเท้าก็มี
อะไรอีกสะสมเบอร์อะไรไหม
เบอร์โทรศัพท์ ของเพื่อน
เอาก็ได้ก็ได้ก็ดีแต่สิ่งที่คุณชนะสะสมอาจจะเป็นประโยชน์คุณชนะคนเดียว
แต่คุณลุงนาวาคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสะสมย่ามมีกว่าสองร้อยใบ
แล้วก็จัดเป็นนิทัศกาลโชว์ไปเลยจ้า

สวยงามมากเลยมีทั้งย่ามแบบเก่าแก่ย่ามร่วมสมัยนะคะ
ย่ามที่เขาแจกตามกิจกรรมงานต่างมีกว่าสองร้อยใบค่ะ
เป็นของคุณลุงนาวาหรือนายพิพัฒน์ศรีตะวันค่ะ
ผู้ที่รักย่ามแล้วก็ชอบใช้เป็นชีวิตจิตใจเลย
จนเก็บสะสมมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้
แล้วก็เอามาจัดนิทัศกาลซึ่งนิทัศกาลนี้นะคะ
ชื่อว่านิทัศกาลย่ามวิจิตร จัดวันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ
ที่หอนิทัศกาลศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มนต์เสน่ห์ของย่ามแบบนี้มีคุณค่าต่อจิตใจยังไงเนี่ยนะคุณผู้ชม
ลุงเขาบอกเลยว่าเป็นคนที่ชื่นชอบนะคะ
แล้วก็เห็นเสน่ห์ของย่ามแต่ละใบเพราะลายของมัน
เพราะว่าที่มาของมันเนี่ยมันมีความแตกต่างนะคะ
เพราะฉะนั้นจึงถือว่าแต่ละใบมีเสน่ห์จริง
รวมไปถึงมีประโยชน์ใช้สอยในการใส่ของได้อีกมากมาย

มันไม่ได้มีหลายใบลายเดียวกันนะ

คนโบราณก็จะสะพายย่ามแบบนี้แหละนะคะ

ไปกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ

นี่ใบที่สวย เหมือนออกทางเหนือเหนือหน่อยเนาะ แบบดูแบบล้านนาแบบชาวดอยนิดนึงใช่สวยอะ ใช่ค่ะ
บางทีของสะสมมันก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้เหมือนกันนะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ต่างด้วยนะเห็น